ส่วนข่าวนี้ตำรวจอุดรธานีกำลังล่าโจรแสบ
เขาบอกว่าทำทีเป็นลูกค้าด้วยนะสวมบทเหมือนเป็นลูกค้า
ควงปืนแล้วมาทุบหัวหนุ่มขับรถส่งสินค้าชิงเงินสดไปด้วยนะคะ
หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทและหลังจากนั้นหลบหนีลอยนวลเลยค่ะเหตุการณ์นี้ค่ะ
เกิดช่วงเย็นเมื่อวานนะคะตำรวจสภเมืองอุดรธานีรับแจ้งจากศูนย์วิทยุร่มโพทอง
ว่ามีเหตุคนร้ายเป็นชายหนึ่งคนอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นี่แหละ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ ไอ สีแดงดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน แล้วก็สวมหมวกกันน็อกเต็มใบสีดำ
นุ่งกางเกงขายาวสีดำสวมเสื้อแขนยาวสีเขียวแล้วก็รองเท้าผ้าใบมาก่อเหตุนะคะ
โดยได้ใช้อาวุธปืนจี้บังคับนายชัยยุทธมอนชื่นอายุ สามสิบสอง ปี เป็นพนักงานขับรถส่งสินค้า
ก่อนจะใช้อาวุธปืนพกแบบแมกกาซีนสีดำไม่ทราบเป็นอาวุธจริงหรืออาวุธปลอม
ทุบเข้าไปที่ศีรษะพนักงานเนี่ยค่ะปูดบวมเลยนะหัวเขาเนี่ยค่ะ
อย่างที่เห็นนะคะก่อนจะชิงเงินสดหนึ่งหมื่นสี่พันบาท
หลบหนีไปทางสามแยกบ้านดอนหาด เหตุการณ์เนี่ยเกิดที่ริมถนน
ระหว่างบ้านดอนหาดบ้านนายาตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองอุดรธานี
เป็นเส้นทางเปลี่ยวค่ะไม่มีบ้านเรือนชาวบ้านแถวนั้นเลย
เพราะว่าสองข้างทางเป็นป่าละเมาะแบบนี้เนี่ยค่ะไม่มีคน
นายชยุทธเขาเล่าให้ฟังด้วยสีหน้าตื่นตนกบอกว่าเห็นคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์สวนทางมา
จากนั้นคนร้ายเลี้ยวกลับตามหลังรถของตนเองแล้วบีบแตรส่งสัญญาณบอกให้จอด
บอกว่าเหมือนกับจะมารับสินค้าคือบอกให้จอดก่อน
ปรากฏว่าพอตัวเองจอดรถเท่านั้นแหละคนร้ายเดินมาบอกให้ลงจากรถ
แล้วดึงกระเป๋าสะพายสีดำที่ตนเก็บเงินไว้ใช้เนี่ยแล้วก็อาวุธปืนทุบศีรษะไปหนึ่งครั้ง
แล้วเอาเงินไปเลยนะคะฟังเสียงของที่บรรยากาศที่เกิดเหตุหน่อยนะคะ
เขาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ ผมก็เลยลงอย่างนี้ปุ๊บ
ลงปุ๊บเขาดันเลย ลงปุ๊บเขาดันเลยดันดันแล้วเขาดึงบอกเอากระเป๋ามาอย่างนี้
ผมก็เลยยื้อ ยื้อจังหวะยื้อยื้อแล้วเขาน่าจะล้วงปืนแล้วเขาตบ
พอเขาตบผมก็ผมก็เลยเปิดเปิดกระเป๋าพี่เอาแต่ตังค์ไป
เนี่ยค่ะพอทราบข่าวตำรวจก็สกัดจับตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนี
แต่ว่าตอนนี้คือยังไร้วี่แววนะยังจับไม่ได้นะคะ